คุณผู้ชมหลายคนก็ส่งข้อความเข้ามาทั้งทางหน้าจอ
เรื่องของเด็กแปดเดือนที่หายไปจากบ้าน

คุณผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้น่าจะเป็นวันแรกเลย
ที่ค้นหาแล้วได้เบาะแสที่เป็นน้ำเป็นเนื้อที่สุด
เพราะไปเจอเสื้อเด็กค่ะ
ลักษณะเป็นลายขวางขาวดำคล้าย
คล้ายชุดที่น้องใส่วันหายตัวไปด้วย

ใช่ที่เป็นเสื้อลายขวางขาวดำอะ

แต่มันสภาพค่อนข้างเก่าแล้วก็เปื้อนโครงเปื้อนโครนแล้ว
แต่คล้ายมาก
ถามว่าไปเจอที่ไหนในเมื่อดำกันมาเดือนนึงแล้วไม่เจอเลยใช่ไหมคะ

นี่เขาไปหาริมตลิ่งติดกับแม่น้ำท่าจีน
คือจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ไม่เคยค้นหามาก่อนเลย
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไปค้นหากันกลางแม่น้ำท่าจีนอย่างเดียวนะคะ
วันนี้มีเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
กู้ภัยอบตหินมูลแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่
เน้นหาริมตลิ่งติดแม่น้ำท่าจีน
ไล่ตั้งแต่ปากคลองท่อจนถึงโรงเรียนวัดศิลามูล
ระยะทางประมาณสี่ร้อยเมตรค่ะ
ทีมค้นหาบางส่วนเนี่ยเดินเลาะริมตลิ่ง
ส่วนกู้ภัยลงไปสำรวจในน้ำ
เขาบอกตรงนี้เนี่ยเศษสวะกับผักตบชาวาเพียบเลยนะคะ
เขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าถ้าร่างเด็กเนี่ยลอยขึ้นมาจากน้ำ

ทีนี้เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านงมไปเจอเสื้อผ้าเด็กเล็ก
สภาพคือเปลือเปื้อนเต็มไปด้วยโครนสีดำสองชิ้นอยู่ห่างจากปากคลองท่อแค่ร้อยเมตรเองค่ะ
ตัวแรกเป็นเสื้อแขนยาวของเด็กและตัวที่สองคือเสื้อลายขาวดำหนึ่งตัว
คล้ายคล้ายกับเสื้อที่น้องใส่วันที่หายตัวไปนะคะมีผ้าขนหนูเปื้อนโครนหนึ่งชิ้นด้วย
และที่สำคัญมีแพมเพิร์สเด็กอีกสามชิ้นค่ะ ยังฟันธงไม่ได้ว่าใช่เสื้อผ้าของน้องไหม
แต่ก็ถือว่าดูเป็นเบาะแสที่มันดูใกล้เคียงหรือดูเป็นชิ้นเป็นอันมากที่สุดอะค่ะ
ไปห้าสิบเมตรเจ้าหน้าที่บอกได้กลิ่นเหม็นลอยมาจากใต้กอผักตบชาวา
เขาบอกเอ๊ะเสื้อผ้าเจอแล้วหรือกลิ่นนี้จะเป็นร่างของเด็กหรือเปล่า
นี่คุณผู้ชมดูค่ะ นี่ค่ะเขาลากขึ้นมาดู นี่เหรอ
เป็นลูกหมูค่ะพี่อุ๋ยลูกหมูน้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัม
ยาวหนึ่งฟุตน่าจะตายมาหลายวันแล้วเพราะขึ้นอืดแล้วนะคะ
ก็ไม่ใช่ร่างเด็ก เจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตหินมูลคุณพินโยบอกว่า
คือลักษณะริมตลิ่งของแม่น้ำท่าจีนเนี่ยผักตบชาวาขึ้นเยอะหนาแน่นมาก
ก็เป็นไปได้ว่ากระแสน้ำอาจจะพัดพาร่างเด็กมาติดตรงนี้ซึ่งเอาจริงจริงอะ
วันนี้ถือว่าเป็นชิ้นเป็นอันที่สุดแล้วเพราะเจอเสื้อผ้าเจอแพมเพิร์ส
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอีกครั้งละกันว่าใช่ของน้องหรือเปล่า
เผื่อไงเผื่อเหมือนลอยเข้ามาแล้วมาติดอยู่ชายในอย่างนี้
เพราะว่าชายในเรายังไม่ได้ลื้อยังไม่ได้อะไรไงชายชายแม่น้ำเนี่ยอ่าใช่ครับเราดำแต่ชายนอกกันนะครับก็เหมือนเดิมเราก็เจอพวกเศษเสื้อผ้าก็ได้หรือแพมเพิร์สอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ให้ตรวจสอบเหมือนเดิมครับก็หาเพราะว่าในตัวเด็กที่มีติดไปก็คือมีเสื้อ
ทีนี้วันนี้มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่า สิบเอ็ดโมงเขาเห็นแม่เด็ก
ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินที่เป็นรถของพ่อเด็ก
ที่ตอนแรกบอกว่าเอาไปคืนครอบครัวฝั่งพ่อเด็กแล้วอะค่ะ

ชาวบ้านคนหนึ่งบอกเห็นแม่เด็กขี่มอเตอร์ไซคันนี้เข้ามาในหมู่บ้าน

เห็นบอกว่าลักษณะคือสีหน้าเรียบเฉย

เห็นสวนกันแป๊บเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่หรือเปล่า

โค้งต้นมะขามนะคะเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา แล้วก็วิ่งตามไปดูเขาก็ขี่ออกจากหมู่บ้านไปแล้วตอนแรกก็ตกใจว่าเอ้ย เปล่า ก็เลยก็เลยขยับกระจกรถอะนะคะ

คันที่เคยทำเรื่องคืนที่สภ.บางหลวง

ถามเลยว่าถามตรงเลยวันนี้สิบเอ็ดโมงได้เข้ามาในหมู่บ้านไหม

เธอก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้ไปเลย

เพราะต้องพาแม่ไปทำกายภาพบำบัด

ที่ไม่ได้ไปติดตามการค้นหาลูกชายเนี่ย

ก็ไม่มีรถจะไปติดตามเจ้าหน้าที่ค้นหาเหมือนกัน
สภาพจิตใจตอนนี้ก็ตอบได้ว่าดีขึ้นบ้างแล้ว

เมื่อเช้าหนูมาที่หมู่บ้านเหรอ
ได้ไปค่ะ เอาเหรอเห็นมีชาวบ้านบอกว่าเห็นหนู

อยู่ที่บ้านเหรอครับ อยู่โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นนะคะพาแม่มากายภาพอยู่ยังไงเราก็หวังทางพ่อทางอะไรเงี้ยค่ะก็บอกว่าไม่ต้องเจอแบบเป็น เป็นเขาเรียกว่าไง ครบครบทุกส่วนเงี้ยค่ะอยากแบบ ให้เอาแบบกระดูกอะไรมาทำบุญมากกว่าครับ ครบ
ทีนี้เราได้คุยกับพี่สะพ้ายของแม่เด็กนะ

มีคนมาเก็บของเด็กของแม่เด็กไปจากบ้านนะ
คือแม่เด็กแชทมาหาคนที่บ้านบอกว่า

แล้วตกเย็นมีชาวบ้านคนหนึ่งขับซาเล้งมารับค่ะ

เพราะว่ามันก็เป็นวัตถุพยานแล้วก็หลักฐานทางคดี
แต่เธอก็ให้ไปแต่ว่าถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ทีนี้ประเด็นเรื่องที่ว่าเจอเสื้อผ้าเด็กที่ริมแม่น้ำท่าจีนเนี่ย
เธอบอกว่ามันสภาพมันก็ค่อนข้างเก่าอะ

อีกอย่างแถวนั้นเนี่ยคนก็ชอบเอาเสื้อผ้าไปทิ้งอยู่เหมือนกัน
ก็เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้ชัดเจนก็แล้วกัน
เราก็เลยไปคุยกับคนที่มาขนของที่บ้านที่เอาไปให้แม่เด็กด้วยนะคะ
เขาบอกว่าอ๋อจริงคนที่วานมาเนี่ยคือมูลนิธิวินวิน
ติดต่อเข้ามาห้าโมงเย็นบอกให้ไปขนของให้กับแม่เด็กหน่อย

ซึ่งส่วนใหญ่ของที่ขนมาก็เป็นเสื้อผ้าน้องกับเสื้อผ้าของแม่เด็กนั่นแหละ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้จริงว่ามันคือพยานหลักฐานหรืออะไร
ก็มูลนิธิวินวินฝากมาเขาก็แค่อาสาไปขนให้เท่านั้นเอง

พาเด็ก

เก็บไว้ให้เขาอยู่ในบ้าน
แล้วทีนี้ขอให้เพชรเข้าไปเอา

ทีนี้เขาแชทมาบอกน้องน้องคือว่าให้เก็บ
ทำไมให้ไปง่ายเลยไม่คิดว่ามันจะเป็นหลักฐานทางคดีหรืออะไรอย่างนี้
อันนี้เราก็ไม่รู้คือว่าเขาต้องการแล้วก็เก็บไว้อยู่ในบ้านอยู่แล้ว
แต่ว่าทีนี้เขาก็ให้ไอ้เพชรมาขนไงเพราะว่าเราไม่ได้ขนให้มัน
เราก็ถ่ายรูปเก็บหลักฐานไว้
มูลนิธิวินวินครับ วินวิน
วันที่เท่าไหร่วันที่สี่เนอะ

คือตอนนั้นแม่เด็กไม่ได้ประสานอะไรมา

บอกว่าให้ไปเอาพวกรังพวกเสื้อผ้าของแม่เด็กมา
แล้วรอรถมาเดี๋ยวใส่รถไป
รู้ไหมว่าของที่เราขนไปมันมันจะเป็นวัตถุพยานหรืออะไรได้ด้วย

ขอให้เราขนไปให้เราก็ขนไปให้แค่นั้น
เอาเป็นว่าวันนี้ตำรวจเอาเสื้อผ้าที่งมเจอในริมตลิ่งแม่น้ำท่าจีนนะคะ

เดี๋ยวเราคงได้รู้แหละว่ามันใช่หรือว่าไม่ใช่
ส่วนตอนนี้หลายคนถามว่าแล้วแม่เด็กคือใช้ชีวิตตามปกติแล้วเหรอ
ถูกแจ้งข้อหาไว้สามข้อหานะ แล้ว ก็อยู่ในระหว่างการฝากขังดำเนินคดีนะครับก็ต้องไปรายงานตัวต่อศาล ใช่ ค่ะ